ออกทุกวันครับคันนี้ เห็นทุกวัน
บางวันมันมาเรียกคนหน้าตู้ผมด้วยซ้ำ
เจ้าหน้าที่ไทยทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ กวดขันทุกทีเออ ครับ
เขาเมื่อเย็นนะครับทางตมก็แจ้งมานะครับว่า ห้ามนำรถนะครับแท็กซี่นะครับออกมาหากินนะครับมารับจ้างที่ประเทศไทยนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับนี่เอาผู้โดยสารเดินนะครับ ทางนู้นหน้าด่านนะครับ ทางนู้นนะครับ
เดินออกมาเนี่ยครับ ประมาณ ร้อยเมตรนะครับ มารับผู้โดยสารทางนี้นะครับ
ปกตินะครับนี่คันนี้ออกทุกวันครับผมจำได้นี่
ถ้าแท็กซี่ มาจากเขมรเนาะมารับผู้โดยสารแถว บ้านเราสุรินทร์เนาะ เราเห็นก็

แล้วเนาะ รายได้ก็ไม่ค่อยได้วันหนึ่งก็

ถ้าแท็กซี่มันอยาก มาแย่งผู้โดยสารแถว แถววินเราหรือบขสอะไรนี่ก็มันก็ มันก็มันยากเนาะ

รู้ๆกันอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยากให้หน่วยงานลงมาดูแลหน่อยครับ
เพื่อแบบพี่น้องเราจะได้มี ยกฐานะที่ดีขึ้นหน่อยมันรายได้มัน
น้อยอะไรเงี้ยถ้ามาแย่งเราไปอย่างเงี้ยก็ ก็แย่อยู่ครับ
ให้เจ้าที่มาช่วยช่วยหน่อย ให้คนพื้นที่เขาได้มี ช่องทางหากินหน่อย

มันก็จะกระเทือนตรงที่ว่าเราจะไม่ได้ไปรับไง อ่าเขามีรถพาไปห้างเนาะ
มันก็ไม่ดีครับแต่ว่าที่พวกเราไม่ไม่รู้เพราะอะไร
เพราะว่าเรานึกว่าเป็นรถเขามา มาหาหมออย่างเงี้ย มาเที่ยวอย่างเงี้ยเราเชื่อเป็นรถที่เขามาจากต่าง มาเที่ยว

อื ม มันจะ มีก็จะมีแต่พวกรถตู้ของเราเองนี่แหละที่ไปส่ง อื
มันคือว่ามาจากช่องจอมรถสายช่องจอม

แบบนี้มันจะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับลูกค้าไหมครับ?

ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแหละครับเห็นอยู่อ๋อ
ไม่ใช่รถครอบครัวมาเที่ยวใช่ไหมแบบนี้ เป็นแก๊
ครับแต่ว่าแต่เรา คิดว่าเป็นไอ้แก๊ปเขาทางโน้นอะ
หรือว่าขาดอะไรเราไม่ได้สนใจ